คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวการเมืองบ้างด้านหลังนี้โอ้โห
คือเมื่อวานนี้หลังจากที่นายกเศรษฐามาไทยรัฐฟอรัมเสร็จแล้ว
ตอนเย็นเนี่ยเดินทางบินไปสหรัฐนะคะ
เพื่อที่จะไปร่วมประชุมสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่
เจ็ดสิบแปด หลายคนบอกว่าโอ้โหนายกเศรษฐาฟิต
มากเลย ถูกต้องค่ะเช้ามีงานแล้วบ่ายก็บินเลย
แล้วบินไปพร้อมกับภรรยานะคะก็คือหมออ้อมแพทย์หญิงพักพิไล
ถือว่าการเดินทางครั้งนี้เนี่ยเป็นการปฏิบัติภารกิจนอกประเทศ
เป็นครั้งแรกในฐานะนายกรัฐมนตรีนะคะ
จะได้พบปะหารือกับผู้นำต่างชาติผู้นำองค์การระหว่างประเทศ
บุคคลสำคัญเป็นการกระชับความร่วมมือระหว่างประเทศ
ทั้งผ่านกรอบทวิภาคีแล้วก็พหุภาคีค่ะ
โดยนายกมีกำหนดเดินทางถึงที่นิวยอร์กช่วงเช้ามืด
ของวันที่ สิบเก้า กันยานะคะ เพราะว่าเวลาของที่สหรัฐ
เขาก็เร็วกว่าช้ากว่าไทยสิบเอ็ดชั่วโมง
แล้วจะกลับมาที่ไทยวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะคะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีจะเข้าร่วมประชุมระดับผู้นำ
แล้วก็กล่าวถ้อยแถลงต่อที่ประชุม
ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาและภรรยา

เพื่อเป็นเกียรติแก่ประมุกหัวหน้ารัฐบาล
รวมถึงคู่สมรสที่เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วยนะคะ ครับ
โดยนายกบอกว่ารู้สึกตื่นเต้น
แล้วตื่นเต้นที่จะได้ไปร่วมพูดคุย
กับผู้นำประเทศทั่วโลกเป็นครั้งแรก

แล้วการไปครั้งนี้นายกบอก
ซึ่งรัฐบาลที่แล้วก็ปูทางเอาไว้บ้าง
ดังนั้นนายกเศรษฐาก็จะนำนักธุรกิจ

จะชวนนักลงทุนเข้ามาบ้านเราด้วยนะคะ

และทีนี้นอกจากภารกิจอย่างที่คุณอริยาบอกแล้ว
ก็ยังมีภารกิจในการประชุมผู้นำ
ว่าด้วยการดำเนินการด้านสภาพภูมิอากาศด้วย
ซึ่งนายกรมตรีไทยก็ให้ความสนใจ
เกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศโลกตอนนี้ด้วย
แล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมในไทยด้วยนะครับ

จะเจอกับสภาธุรกิจสหรัฐอเมริกาและอาเซียน
หอการค้าสหรัฐอเมริกาและเอกชนของสหรัฐด้วย
รวมถึงหารือกับผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กด้วย

แล้วก็จะถอดบทเรียนจากการพบกับภาคธุรกิจ

ใช่แต่แหมเดินทางไปสหรัฐครั้งนี้เนี่ย

การเช่าเหมาลำเครื่องบินการบินไทยนะ
ไปกลับสหรัฐเนี่ยนะของนายกใช้งบเท่าไหร่

มันเกิดจากเหตุการณ์กรณีหมออ๋องปฏิพัฒน์

งบประมาณล้านสามไปกับคณะสอสอ

นี่ไงแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายขึ้นอยู่หน้าจอ
ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเครื่องบินสี่ล้านแปด
ค่าเชื้อเพลิงอากาศยานเท่าไหร่คุณสิบหกล้าน
แล้วค่าอาหารค่าเครื่องดื่มระหว่างบินเนี่ยล้านสี่
ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับปฏิบัติการภาคพื้น สาม ล้าน
ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเป็นเงินสามล้านแปด
คือเขาบอกว่าการกำหนดราคากลาง
ประมาณการค่าใช้จ่ายจากจำนวนผู้โดยสารที่ไปทั้งหมดเนี่ย ครับ

แต่ละรายการมันอาจจะมีเพิ่มอาจจะมีลดคือตามค่าใช้จ่ายจริงนั่นแหละ

ถูกต้องเพราะหมออองก็บอกว่าตั้งงบไว้ก่อนใช่ไหม
ที่คืนละหมื่นสองนอนโรงแรมคืนละหมื่นสอง
แต่ถ้าเกิดไปถึงแล้วปั๊บไม่ได้ใช้ถึงขนาดนั้น

ทีนี้เรื่องของนายกรัฐมนตรีฟังหน่อยดีกว่าค่ะ
อยากให้ฟังนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงเรื่องนี้

นี่ค่ะนายกก็บอกนะคะบอกว่ามันถูกกว่าที่เขาบอกมา
แล้วยืนยันนะว่าครั้งนี้ไม่ได้มีนักธุรกิจเดินทางไปด้วย
แล้วทางเพื่อไทยเองเคยออกมาชี้แจง
แต่ว่าเลือกใช้เช่าเหมาลำเครื่องบินของการบินไทยเนี่ย
เพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยถูกกว่าหลายล้านบาทนะคะ ครับ

เพราะประชาชนบอกทั้งหมดเป็นภาษีของเรา